ติดตามเรื่องของการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย
ปฏิบัติการนอกจากนอกจากเรื่องที่เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้ว
นอกจากเรื่องก่อนหน้านี้มีปฏิบัติการสยบภัยรี ใช่ฮะ

ปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะ
เป็นการตรวจค้นพื้นที่รอยต่อกรุงเทพมหานครนะคะ

กวาดล้างค้นหาขบวนการค้ายาเสพติดค่ะ

ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณวิมลวันธรรมภักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่

ในส่วนของตำรวจปราบรามยาเสพติด
กำลังมีการเข้าตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมาย
ซึ่งเป็นไปตามแผนพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง นะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
มีการดำริในส่วนของโครงการนี้ขึ้นมา
เพื่อเข้าตรวจค้นในส่วนของพื้นที่เป้าหมายนะคะ
โดยที่บ้านหลังนี้นะคะ
ทางด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็ได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นนะคะ
เป็นบ้านเลขที่สองเจ็ดสองทับหนึ่งห้า
ในตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองลบบุรี

ในการเข้าจับตัวนายสะสินามวง
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาร่วมกัน
มียาเสพติดไว้ในครอบครองและความผิดตามพระราชบัญญัติ
สมคบการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็อยู่ระหว่างการตรวจค้นภายในบ้านนะคะ
ซึ่งเป็นการปิดล้อมแล้วก็ตรวจค้น

ปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง
เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ประกอบไปด้วยจังหวัดประทุมธานีนนทบุรี
รวมไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ลบบุรีแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของอ่า
ตำรวจนั้นได้มีการขยายผลนะคะจากการเข้าจับกลุ่มในหลายพื้นที่
ก่อนที่จะเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะซึ่ง ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการสั่งการให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
รวมไปถึงตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปปส ทำการสืบสวน แล้วก็ปิดล้อมพื้นที่ชุมชน เสี่ยงที่จะเป็นจุดแพร่ระบาดของยาเสพติด
แล้วก็จุดพักคอยในการเข้าดำเนินการตามแผนปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง
รวม หนึ่งร้อย จุดนะคะนี่ที่มีการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้
ซึ่งการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้นะคะทาง ตำรวจระบุว่าเป็นการเข้าตรวจค้น
พื้นที่เป้าหมายที่เป็นตัวบุคคล ไม่ได้มีการเข้าตรวจยึดในส่วนของยาเสพติด
ในพื้นที่แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าในส่วนของนายศศิที่มีการนำตัวมา
นำตรวจค้นในครั้งนี้นะคะ ก็ยังคงไม่ได้มีการให้การใดๆหรือว่าให้สัมภาษณ์ใดๆกับทางด้านของสื่อมวลชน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

ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็จะมีการนำเอาผลการตรวจค้นในครั้งนี้
ตามแผนพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง ไปแถลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดลพบุรีค่ะ